การเกิดขึ้นกับคนดังอีกแล้วคุณผู้ชมอันนี้เป็นคุณ ต้นหอมศกุนตลา ใคร

ดีเจต้นหอมเนี่ยเขาก็ไปกับผู้จัดการส่วนตัว
จะไป ถ่ายทำรายการส่วนตัวที่ เยาวราช ค่ะ อา
จังหวะที่เขากำลังดูการแสดงการเปิดหมวกอยู่นะคุณผู้ชม
มีคุณป้าท่านหนึ่งเข้ามาใกล้กับเลขาส่วนตัวของคุณต้นหอม
แล้วเหมือนเอาผ้ามาคลุมกระเป๋าไว้
แต่เป็นกระเป๋าของคุณต้นหอมนะ เอาอะไรไปอะ อ้าว

เข้ามาประชิดตัวผู้จัดการส่วนตัวของคุณต้นหอมแล้วก็คุณต้นหอมด้วย

แต่ดอมมันก็ไม่ได้เห็นเป็นจังหวะแบบคลุมแล้วก็ก่อเหตุแบบชัดป่ะ

เอามาเห็นตอนหลังแล้วแล้วโวยวายโวยวายอยู่
เนี่ยแต่ฝั่งคุณป้าเขาก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายด้วยเหมือนกัน

คุณต้นหอม แต่คุณป้าเมื่อสักครู่เนี่ยที่มีเหมือนเป็นผ้าคลุมคอเหรอพี่น้ำแข็งหรือเป็นผ้าอะไร ผ้าคลุมไหล่ เออคุณป้าท่านนั้นอะ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่
เอามาเหมือนมาปิด
ปิดกระเป๋ามาคลุมกระเป๋าเอาไว้แล้วทำทีเหมือนจะยืนถ่ายคลิปการแสดงไปด้วย
ค่ะ แล้วเป็นจังหวะที่คุณเนยอะเหมือนจะล้วงเข้าไปในกระเป๋าของคุณต้นหอม
จะตรวจทรัพย์สินของมีค่าอะไรพอดีอืมไปแตะกับมือของป้าเขาอ๋อเออ
ก็เลยตะโกนว่าเฮ้ยคนล้วงกระเป๋าคนล้วงกระเป๋า เออ
คุณป้าแกตกใจผละตัวมาบอกไม่ได้ทำอะไรแค่มาถ่ายคลิป แล้วป้าก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายตอนที่พูดด้วยครับ
เป็นจังหวะนี้ เนี่ยตอนแยกตัวไป คุณเนยเลขาของคุณต้นหอมเนี่ยบอกตกใจ
แล้วอยากรู้ว่าที่ล้วงไปแล้วมือไปแตะกันของของคุณต้นหอมหายปะ อ๋อไม่มีอะไรหายไปนะ
โอ้โหเป็นอุทาหรณ์เลยว่าเนี่ยถ้าไปย่านที่มีคนเยอะ

น้ำแข็งต้องฟังพี่เข้าใจฟังที่พี่อธิบาย

อย่างนี้คนแปลกหน้ายื่นมือลงในกระเป๋า ครับ
แล้วเราก็ยื่นมือลงในกระเป๋าของเรา
ไปเจอมือคนแปลกหน้ามันอุ๊ยแบบหนึ่ง
ถ้าเกิดเป็นคนรู้จักอะ เออแต่ถ้าดอมเดินกับสาวครับ
ดอมเดินกับสาว ดอมเดินกับสาวจังหวะมือมือเออ
จังหวะ ไอ้เออไอ้ดอม ตั้งใจแหละแล้วมือไปเกี่ยวกันแกว่งแกว่ง โดน
อุ๊ย อุ๊ยมันคนละอุ๊ย อ่า เฮ้ยมันจะไม่อุ๊ยนะมันจะงุ้ย
จะคิมิโนโต๊ะไป ยัง ยัง เคยเกิดขึ้นไหม ยัง
แต่ก็มีแฟนคลับนะไปแสดงความคิดเห็นว่า เอ๊ะเขาคุ้นหน้าคุณป้าท่านนี้นะ อ้าว เดี๋ยวก่อนคุ้นอีท่าไหนคุ้นแบบดีหรือคุ้นแบบไม่ดีดอม อ่า อ้าว คุ้นไม่ดีอะสิพี่น้ำแข็ง ชาวเน็ตเขาบอกว่าคุ้นเพราะ
เหมือนจะเคยเห็นข่าวเกี่ยวกับคุณป้าท่านนี้เป็นมิจฉาชีพ และเดินเคยโดนจับไปแล้วด้วยนะ เคยโดนโดนดำเนินคดีไปแล้วแต่ยังกลับมาทำแบบนี้อีกครับนี่แถวเยาวราชต้องอืมอืม
ระวังกันนะครับ ค่ะ อุ๊ย